คุณผู้ชมฮะข้อมูลล่าสุดออกมาแล้วนะครับ
ซึ่งทางของพลตำรวจตรีนครินสุคลทวิทย์นะฮะ

เปิดเผยเกี่ยวกับการดำเนินคดีผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี
มีการแจ้งข้อหาทั้งหมดคือ ห้า ข้อหานะครับ
ก็คือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

และ ห้า ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ส่วนจะมีข้อหาอื่นนั้นอยู่ในระหว่างการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
รวมถึงอยู่ในระหว่างสอบสวนว่าผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุ
จะเข้าข่ายมีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยหรือไม่นะครับ
ก่อนหน้านี้ต้องมีการเชิญแพทย์นักจิตวิทยาอายการ
แล้วก็ในส่วนของสหวิชาชีพมาร่วมหาบรือและประเมินสภาพจิต
และอารมณ์ของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่
แต่จากการพูดคุยเมื่อคืนนี้ยังไม่อยู่ในสภาวะที่พร้อมให้การใดนะครับ
แล้วก็อย่างที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
แล้วก็เห็นภาพกันไปแล้วนะครับว่า
มีการควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีนะฮะ
เพื่อส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือสารจะใช้ดุลพินิษฐ์
ว่าจะควบคุมตัวหรือให้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรต่อไป

จะรอดูรายงานการจับกลุ่มจากพนักงานสอบสวน

และพิจารณาว่าพฤติการของเยาวชนรายนี้เป็นอย่างไรบ้าง

แต่ว่าข้อหาทั้งห้าข้อหาก็สำคัญนะครับ
ส่วนการตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่สนหลัก๒
ซึ่งตรวจค้นกัน เมื่อวานแล้วนะครับ
พบเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากในบ้านพัก
ของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่นั้น
จะมีการแยกดำเนินคดีเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับ
ค่ะส่วนเรื่องของการเยียวยาครอบครัว

ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัว
ผู้สูญเสียรวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ครอบครัว

และค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาปี สี่

กรณีเรื่องของการเสียชีวิต

กรณีถึงแก่ชีวิตหนึ่งแสนบาท

ค่าขาดการอุปการะเลี้ยงดู สี่หมื่น บาท
แล้วก็ค่าเสียหายอื่นอีกสี่หมื่นบาทนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
สามารถจ่ายได้สูงสุดตามกฎหมายรวม สองแสน บาท

ส่วนกรณีได้รับบาดเจ็บมีสิทธิ์ได้รับค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจไม่เกิน สองหมื่น บาท
ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไม่เกินหนึ่งปี
ในกรุงเทพวันละสามร้อยห้าสิบสามบาท
ค่าตอบแทนความเสียหายอื่นไม่เกิน ห้าหมื่น บาท

จะให้แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างเท่าเทียมกันนะคะ
แล้วก็ย้ำด้วยบอกว่าขอให้เชื่อมั่น
รัฐบาลไทยให้ความสำคัญต่อการคุ้มครองสิทธิของทุกคน
ที่ประสบเหตุในไทยไม่ได้เลือกปฏิบัติ
รวมถึงมีการขอความร่วมมือด้วยนะคะ
ไปยังทุกคนงดการเผยแพร่ภาพ
หรือว่าข้อมูลส่วนตัวของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี

หรือข้อมูลของโรงเรียนข้อมูลในบัตรต่างค่ะ
หรือว่ารูปภาพใบหน้าต่างที่ไม่ได้ปิดบังเอาไว้นะคุณ

นี่เป็นข้อกฎหมายที่ประชาชนก็ต้องรู้
ในการที่จะแชร์ข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์นี้นะครับ